นี้ค่ะที่จังหวัดบุรีรำนะคะบ้านหลังนี้ก็อยู่กันห้าคน
พ่อแม่ลูกลูกคนเล็กเนี่ยเพิ่งห้าเดือนคุณผู้ชมเห็นไหมคะว่านี่คือตัวอะไร
มันอยู่ใต้หมอนแล้วนอนกันข้ามคืนเพิ่งมาเห็นตอนเช้านะคะ
คือยกหมอนขึ้นมาจะเอามากั้นลูกคนเล็กห้าเดือนไม่ให้ตกเตียง
หมอนขึ้นมาจะเอามากั้นเด็กอ้าวงูอยู่ใต้หมอนคือตัวดำเมี่ยมเลย
นี่นอนหนุนมันทั้งคืนเลยเหรอน อนหนุนมาข้ามคืนเพิ่งจะเห็นตอนเช้าแล้วมีเด็กอยู่บนเตียงด้วยคุณผู้ชมลองนึกดูนะ
แต่งูมันไม่ยอมเลื้อยเข้าไปเห็นไหมมันก็นิ่งมันก็ขดตัวแบบนั้น มันคงอุ่นของมันอะ
เดี๋ยวสุดท้ายเนี่ยเขาใช้วิธีจับหางได้แล้วเหวี่ยงแบบนี้ค่ะ
เราก็ไม่รู้เรื่องของการจับงูนะแต่คนที่เขาจับเขาบอกว่าต้องทำแบบนี้คือจับได้ปุ๊บจับหางแล้วเหวี่ยงให้งูมันมึนก่อน
ให้งูมันงงเหรอ ให้งูมันมึนก่อนแล้วก็เอาไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาติจะได้ไม่กลับมาที่บ้านหลังเดิม เอาคุณเข็ม
รมชาติ ดูลุง จะได้ไม่กลับเข้าบ้านหลังเดิม
ธรรมชาติมันใกล้บ้านอย่างนี้ล่ะคะ มันจะกลับมาไหมหรือว่าลุงกะว่ามันมึนแล้วคงไม่กลับมาบ้านหลังเดิม คืนนี้
กันห้าคนลูกคนเล็กห้าเดือนนอนไม่หลับชงนมให้ก็ไม่ยอมนอน
เปิดไฟดูก็ไม่มีอะไรผิดปกติก็พยายามนอนกันไป
ตื่นเช้าขึ้นมาเอ้าลูกคนเล็กหลับอยู่ยังไม่ตื่น
กลัวลูกคนเล็กจะกลิ้งตกที่นอนยกหมอนขึ้นมาจะเอามากันไว้
พอยกหมอนเท่านั้นแหละถึงจะเห็น
ก็เพื่อนบ้านมาช่วยจับนะคะคนที่มาจับเมื่อสักครู่นี้คือเพื่อนบ้านนะคะ
เห็นเขาบอกว่าก็เป็นงูที่มันไม่มีพิษนะคะงูสิงฮะงูสิง
แต่นอนอยู่กับงูทั้งคืนไงคะแล้วอยู่กับเด็กห้าเดือนนะคะ
มันก็น่าตกใจนะคะ มันไม่มีพิษแต่มันฉกมันกัดขึ้นมามันก็เจ็บมาแหละ
แล้วเด็กด้วยไงทีนี้เจ้าของบ้านก็เลยบอกว่า
เดี๋ยวจะนิมนต์พระมาทำบุญเพื่อความเป็นสิริมงคลนะคะ
นี่ฟึ๊บนี่ลุงข้างบ้านบอกโอ้โหเมื่อกี้ปล่อยปล่อยป่า
แต่ทีนี้ตอนที่ทำบุญกันเนี่ยค่ะที่นิมนต์พระมาเนี่ยนะคะ
ก็มีการแบบหยดน้ำตาเทียนใส่ลงในขันด้วยไงคะ
เขาก็ส่องเลขกันด้วยอะค่ะครับแต่ก็ไม่แน่ใจว่าใครเห็นเป็นอะไรยังไงนะคะ
แล้วแต่แล้วแต่การมอง

นึกว่าเป็นเลขแต่ก็มีแค่นี้บ้านเลขที่
คืนวันที่เท่าไหร่อยู่กันกี่คน

ผมอยากคุยกับลุงข้างบ้านจังเลย

ก็ลุงแกบอกงูมันมึนแล้วไง

ไม่รู้จะข้ามรั้วบ้านนี้หรือเปล่า

นี่นี่เห็นไหมลุงบอกเดี๋ยวทำให้ดู

มันงงมันจำไม่ได้แล้วบ้านหลังไหน
โยนปุ๊บเข้าป่าธรรมชาติ
ดูนะดูนะ นี่ลุงปล่อยแล้ว ก็ข้างบ้านเป็นป่าหรือเปล่า
ก็ข้างบ้านเป็นป่าไงลุงก็ไม่ได้พูดอะไรผิด
ไม่ได้ทำอะไรผิดไง ครับครับครับครับลุงครับ
ก็ปล่อยคืนสู่ป่าข้างบ้าน แต่มุมหนึ่งคือมันอุ่นนั่นแหละ
พอมันอาจจะฝนตกฝนตกมันก็หาที่อุ่นที่นงที่นอนก็ซุกพอดีเลย
ก็ต้องระวังช่วงนี้ดูหน่อยแล้วกันนะคะ อ่าเดี๋ยวไปดู